อย่างที่บอกหลายคนรออยู่เอาเตรียมพร้อมหรือยังคะ
ไม่ว่าจะเป็นมือถือกระดาษปากกา
เรามาดูเรื่องข่าวแปลกกันก่อนครับ
มาดูที่อุดรกันก่อนเลยละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเราพากันไปที่คำชโนธ
เมื่อวานนี้วันพระด้วยเกิดอะไรขึ้นมีอะไรบ้างค่ะ

ซี่ดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
ก็ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าเนี่ยนะคะ
เขาตรงกับเทศกาลทำบุญเข้าสากของชาวอีสาน
นักท่องเที่ยวมาคำชโนธเยอะมากเลยค่ะ
แล้วใครเห็นอะไรก็ตีเป็นเลขหมดเลย
เพราะว่าตอนที่เดินบนสะพานจะไปไหว้ปู่ย่าเนี่ยนะ
ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคเขาแหงนแหงนพร้อมกับช่างภาพของเราเลยค่ะ
เห็นอะไรรู้ไหมรังพึ่งหลวงบนยอดไม้
แล้วนับได้สิบสามรัง
เมื่อวานวันที่เท่าไหร่คุณ ศุกร์ที่ สิบสาม เนี่ยนับได้ตรงกันพอดีค่ะ ชาวบ้านเขาก็จดเลขนี้ไว้ เมื่อวาน
ส่วนที่ลานบวงสวงสาวผู้โชคดีเขาได้เงินมาถูกลอตเตอรี่เนี่ย
เงินมาเจ็ดหลักก็มาจ้างนางรำแก้บนพ่อปู่
ทีนี้เวลานางรำรำเอาซูมดูค่ะ
กรีดนิ้วชูกี่
ทำท่าจีบมันก็เหมือนเป็นแบบกรีดนิ้วออกมา
ไม่แต่จีบทำไมไม่เหมือนกันล่ะคุณ
ว่าช่างภาพไทยรัฐทีวีไปถ่ายอยู่แล้วเขาก็รู้ว่าช่องสามสิบสองไง
จีบเป็นท่าเลขช่องของเรา
มันบอกไม่ได้จริงคุณผู้ชม
ใครจะเห็นเป็นเลขไทยเป็นเห็นเลขอาราบิกหรือเลขโรมันอะไรก็แล้วแต่
หมายถึงว่าคุณเอ่ยจากปากไม่ได้

แต่ถ้าคุณผู้ชมมองเห็นเห็นได้
เออ ก็วิเคราะห์กันเอาเองใช้วิจารณญาณเอาเอง
หรือว่าให้ดิฉันพิมพ์ส่งหน้าจอไลน์เหมือนกับคุณผู้ชม

ไปต่อกันที่วัดอุทุมพรารามนะฮะหรือว่าวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี
นะครับนักเสี่ยงโชคเข้าขอพรหลวงพ่อเสด็จประธานพรพระพุทธรูป
แก่อายุ ห้าร้อย ปี แล้วก็แน่นอนล่ะครับ ไปส่องขันน้ำมนต์ที่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี ทั้งเล็งทั้งส่องถ่ายรูปไปด้วยล่ะครับ ได้กันหลายเลขฮะ และข้างๆพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี กรรมการวัดได้นำหุ่นรูปปั้นกุมารทองมาตั้งไว้
หลังจากที่ได้ฝันเห็นกุมารทอง
มาบอกว่าเป็นลูกของพ่อขุนช้าง
อยากมาอยู่คอยช่วยเหลือพ่อขุนช้าง
แล้วก็อยากจะมอบโชคมอบลาบให้แก่ประชาชนทีนี้
ประชาชนก็ไปส่องได้หลายจุดเลยนะครับ
ค่ะส่วนใครนะอยู่ใกล้ปฐุมธานี
ให้ไปวัดโปรยฝนอำเภอหนองเสือค่ะ
เซียนตัวเลขก็พากันไปขอโชคลาภ
จากไอ้ไข่วัดโปรยฝนกันเนืองแน่นเลย
หนึ่งในนั้นก็มีชายชาวต่างชาติมาด้วยนะคะ
ส่วนคนที่ถูกรางวัลงวดที่ผ่านมา
ก็นำน้ำแดงของเล่นเสื้อผ้ารวมทั้ง
มีการจุดประทัดแก้บนกันเสียงดังตลอดทั้งวันนะคะ
หลังจากจุดประทัดแล้วนี่สิ่งที่รอคอยก็คือ
ไปดูเลขท้ายประทัดแล้วก็จะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดต่อไปกันด้วย

ไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองแต่เห็นจากภาพนี้

คุณผู้ชมไม่มีอะไรที่จะชัดเจนไปมากกว่านี้
จดทันกันไหมต่อไปเลยละกันค่ะคุณผู้ชม

ที่ชนบุรีเนี่ยเป็นร้านออสออกเชื่อมนะคะ
ของนายสุรศักดิ์ขำวงแล้วก็นางสาวพิกุลเทศดี

แล้วก็ตั้งเครื่องเส้นกราบไหว้บูชาองค์นาคาเทวดา
ที่มีช่วงเอวเป็นงูใหญ่
ถือคาทาสูงประมาณเจ็ดนิ้ว ยาวประมาณหกนิ้ว

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือตั้งอยู่ใต้ต้นมะยม
หน้าบ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับหนึ่ง
แล้วสามีภรรยาเนี่ยนะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงสองทุ่มครึ่งเมื่อวันพุธเนี่ย
มีลุงเหมือนกับสติไม่ค่อยจะสมประกอบมาที่ร้าน
แล้วก็บอกว่าขอน้ำกินหน่อย
และตอนแรกนะคุณลุงจะไปล้วงน้ำในในอ่างอะไรแบบนี้กิน
เจ้าของบ้านบอกลุงน้ำในอ่างนี้กินไม่ได้
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้จากตู้เย็นน้ำเย็นให้ลุงกิน
ใช่ทีนี้ลุงคนนั้นเนี่ยเขาก็ชี้ไปที่ต้นมะยมตรงนี้
แล้วก็บอกว่าไปดูตรงนั้นนะ
แล้วลุงเดินหายเข้าไปในซอยเลยคุณ

เออ คือเจ้าของร้านตอนนั้นไม่กล้าเดินไปดูอะค่ะ
แต่พอรุ่งเช้ามาดูใต้ต้นมะยม
เห็นเป็นองค์นาคารูปร่างงดงามเลย
คือเป็นเนื้อนวะโลหะผสมเงิน
ทีนี้ก็เลยคิดว่านี่ต้องมาให้โชคให้ลาบแน่เลย

อย่างที่ดิฉันบอกไปตอนต้นห้าสิบเก้าทับหนึ่งหกเนี่ย

ผัวเมียคู่นี้คิดว่าอะไรรู้ไหมคุณ
คิดว่าคุณลุงท่านนั้นต้องเป็นอะไรสักอย่าง

ใช่แล้วก็คือมาขอมาวัดใจมาดูน้ำจิตน้ำใจ
ว่าผัวเมียคู่นี้จะเอาน้ำท่ามาให้กินหรือเปล่า
อ่านแล้วก็ ขนลุกอะ พอเอาน้ำท่ามาให้กินก็เลยตอบแทน

ต่อกันที่ร้านอาหารแม่น้ำริมน้ำแม่น้ำกลองนะครับ
เลขที่ แปดสิบเก้าทับเก้า อำเภอเมืองราชบุรี
นายปัญญาพรประสงค์ลูกค้าประจำของร้านได้ขออนุญาตเจ้าของร้านเนี่ย
นต์พระสงฆ์สิบรูปมาฉันอาหารเพลที่นี่เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็อุทิศส่วนบุญให้กับแม่ตะเคียนทองมณีจันทร์อายุกว่าร้อยปีที่ลอยมาติดแพของร้านเมื่อสองปีก่อนและทางร้านเนี่ยยกขึ้นมาตั้งไว้บริเวณร้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากที่ลูกค้าคนนี้ถูกรางวัลติดต่อกันมา สิบสี่ งวดครับ
คุณปัญญาเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นร้านนี้บรรยากาศดี
ตอนแรกก็เลยมานั่งกินข้าวกับเพื่อน
เข้ามากินตอนสองทุ่มไม่ทันเห็นว่ามีต้นตะเคียน
ช่วงเดินผ่านรู้สึกอยู่แน่นหน้าอกเหมือนอยากอาเจียน
ขนลุกฮะพอหันไปเห็นต้นตะเคียน
นำไปซื้อลอตเตอรี่ถูกเลขท้ายมาสองตัวสามตัว

เลขมาขอทำบุญก็เลยมาขอทำบุญ
เลี้ยงพระให้แม่ตะเคียนครั้งนี้ซะเลยนะครับ

เจ้าอาวาสวัดช่องลมก็นำผ้าสามสีไปผูกไว้
ที่ต้นตะเคียนประพรมน้ำมนต์

ระหว่างนั้นคุณอัศจรรย์เกิดขึ้นลมพัดแรง
พระอาทิตย์ทรงกรดซ้อนกันสองชั้น

โอ้โหชาวบ้านมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดูสิ
ค่ะ โอ้โหแล้วก็มองหาเลขกันต่อ
ความอัศจรรย์จริงๆนะเป็นความเชื่อด้วยนะ นะอัศเออใช่ครับ ค่ะ

ศจรรย์แบบนี้ก็มีกันหลายที่

ต้นกล้วยนี้สูงชะลวดกว่าสามเมตรเลยค่ะ
อยู่ที่หลังบ้านของพี่ท่านหนึ่งนะคะ
อยู่ในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสี่ บ้านหลังนี้ค่ะ

เพราะว่ามีเครือกล้วยแทงออกมาจากกลางลำต้น
แทนที่มันจะออกมาที่ยอดใช่ไหมคะ
แถมยังมีเครือลักษณะเหมือนลำตัวของพญานาคด้วยเนี่ยค่ะ
แล้วมีการหักมุมเก้าสิบองศาลงดิน

เจ้าของบ้านคือนางพรทิพย์ปัธมดิหลกบอกว่า
แม้จะเป็นความแปลกตามธรรมชาตินะ
แต่ก็เชื่อว่าแปลกแบบนี้น่าจะนำความโชคดีมาให้
แล้วก็เลยมีคนมาขอเลขเด็ดกันไปแล้ว

คุณสุภานีพาไปดูต้นกล้วยน้ำว้าแล้วใช่ไหม
ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่วัดวังหลวง
อยู่ที่อำเภอหนองม่วงไข่ที่แพร่ค่ะ

ไปทำบุญสลากพัดในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า
ที่อุโบสถเนี่ยมันเกิดความประหลาดคุณผู้ชมดูนะ

เป็นแสงประหลาดเนี่ยพวยพุ่งบนเสียนพระพุทธรูป
วิชัยประธานพรสันติศุกร์
พระประธานปั้นจากดินเหนียวองค์เดียวในโลก
อายุหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปีค่ะ

เป็นเหมือนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
แป๊บนึงไม่นานก็หายไป

เขาตีเป็นเลขเด็ดกัน
วันพระใหญ่สิบสองเป็งคือเดือนสิบสองนับเดือนตามล้านนา
แล้วก็วันที่ สิบสาม เดือน เก้า เดือนกันยาคือเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ ครับ
เอาไปดูเรื่องราวของงูกันบ้างนะฮะงูเห่าดงยาวกว่าเมตรครึ่ง
เลื้อยจากป่าย่าข้างลานจอดรถโรงแรม

เข้าไปซุกอยู่ใต้ท้องรถตู้รับจ้าง
ทำเอาคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแตกตื่นกันใหญ่เลย

แต่ด้วยท้องรถตู้มันต่ำคือมันโหลดเตี้ยนะฮะ
ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับงูไม่สะดวก
ก็ใช้แม่แรงยกรถขึ้น
พบงูซ่อนตัวอยู่ใต้ห้องเครื่อง
เหนือบังโครนรถฝั่งคนขับ
มันก็ส่งเสียงขู่เป็นระยะเลยนะฮะ

แต่เจ้าหน้าที่นะยังไม่สามารถจับออกมาได้
สุดท้ายเลยต้องพึ่งแท่นของร้านล้างรถ

เห็นงูซ่อนตัวจุดเดิมนะฮะซ่อนตัวไว้
ก็คล้องงูออกมาได้สำเร็จใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
รถตู้คันนี้ทะเบียนของรถตู้ก็คือนขสองสามห้าห้ายะโสธร

เป็นความเชื่อนะงูเข้ารถคันไหนก็คันนั้นแหละ
นี่งูหมดหรือยังคะเนี่ยคุณชิสา มีอีกค่ะ ที่จังหวัดเลย ค่ะ มีอีกครับมีอีกงูหนึ่ง
กู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันจับงูเหลือมที่มันซุกตัวอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์
รถยนต์คันไหนเดี๋ยวให้ดูรถคันนี้มันจอดอยู่ในโรงเรียนเมืองเลย
ครูนักเรียนก็มามุ่งดูปฏิบัติการกู้ภัยกันอย่างตื่นเต้น
แต่ด้วยความเชี่ยวชาญความชำนาญของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ใช้เวลาสิบนาทีก็จับงูออกมาได้
งานนี้เดี๋ยวไปดูใกล้ดีกว่าไหมคะว่าทะเบียนรถอะไร
ดูกันให้ชัดเลยนะคุณผู้ชม
ถ้ายังไม่เห็นดิฉันก็จะเล่าสู่กันฟัง
เพราะว่ามันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
ใช่เลขทะเบียนบอกได้
ตปตักจอจานห้าสองสี่กรุงเทพมหานคร

พอคุณชิสาบอกว่าเรื่องเลขทะเบียนให้ดู

จำได้ไหมเมื่อวานนายกลงพื้นที่นครศรีธรรมราช
สุราธานี เลขทะเบียนสวยด้วย ใช่ค่ะไปตาม
เออ คือเมื่อวานนายกไปตามความคืบหน้า

แล้วก็โครงการบรรเทาอุทธกภัยเมืองนครศรีธรรมราช
ไปสักการะพระบรมธาตุเจดี
ตอนที่ไปนครเนี่ยนายกนั่งรถทะเบียนเจ็ดกไก่ลจุฬา

ทีนี้ไปต่อค่ะไปที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ก็ไปดูสถานีสูบน้ำคลองเฉวง

นายกใช้นี่คันนี้คันนี้คันนี้

กไก่ พอผ่าน

มังกร เบิ้ลเลขตองมาหมดนะฮะ